มีผู้ชายแก้ผ้าวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าโอ๊ยผมถูกไล่ตีมา

อย่าไปเชื่อมันมันอย่าไปเชื่อมันมันจะข่มขืนแม่ผม
เอาละมาคนละเรื่องแล้วโอ้โหนี่กำยำนะหุ่นกำยำเลย
แก้ผ้ามาแล้วแก้จริงด้วย
ที่ตะบนพระพลามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับคุณอุ๋ยนพัสนัน

เมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาสามทุ่มได้
นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านโอ้โหตกใจ
ผู้ชายแก้ผ้าวิ่งมานะฮะน่าจะดูแล้วดูทรงแล้วเมาเมาคุณวรพร เมาค่ะค่ะ
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนไล่ตีจะเข้ามาในบ้านให้ได้
สักพักมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นสองสามคนนะครับ
วิ่งตามมาเหมือนกันหน้าเลิศมาแล้วบอกว่าไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละมันจะข่มขืนแม่ผม
โอ้โหคุณอุ๋ยกับเพื่อนช่วยกันจับสิคราวนี้นะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับอีกทีหนึ่ง
คุณเอน้องเอแล้วกันนามสมมุตินะอายุสิบหกปีเป็นลูกชายของผู้หญิงที่เกือบจะถูกข่มขืน
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติอยู่กับแม่สองคนแม่อายุห้าสิบสองแล้ว
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่จะออกไปข้างนอกนะแต่ลืมของเลยกลับมาพอกลับมาถึงได้ยินเสียงแม่ร้องเข้าไปดู
ภาพที่เห็นคือคนนี้ ถอดเสื้อผ้าหมดแล้วขึ้นคล่อมตัวแม่แล้วเนี่ยพยายามจะถอดเสื้อผ้าแม่
น้องอุ้มเนี่ยนะฮะ ตกลงชื่ออุ้มหรือชื่อเออานามสมมุติแล้วกันน้องคนนี้แล้วกันนะ
เข้าไปกระชากตัวออกมาต่อยเข้าไปหลายหมัดเลยคนร้ายวิ่งหนีออกมาฮะนะครับ
แม่ผมขอแบบตะโกนทันแล้ว

วิ่งหนีไปได้สามร้อยเมตรแล้วผมก็ล็อกตัวทัน
แล้วมีคนช่วยแจ้งความผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาดูครับ

แต่ผมก็รักแม่ผมนะพี่ผมก็ป้องกันไง
คุณแม่ของน้องที่เป็นผู้เสียหาย
นะนะครับก็ไปให้ปากคำที่สพเมืองจันทบุรีแล้วนะครับ
ก็จะตามรวบตัวอ๋อตามรวบตัวได้แล้วเนี่ยยิ้มแฉ่งอยู่นี่
ยิ้มแฉ่งอยู่นี่ ชื่อสรพงษ์เขื่อนสุวรรณอายุ ยี่สิบแปด ปี นะครับ
คือมีพฤติการนะในการชอบไปแอบมองชาวบ้านอยู่แล้วด้วยในระแวกนั้น
นะครับเป็นประจำโอ้โหยิ้มรับข้อหาเลย
ไปอยู่กับตำรวจก่อนนะคะ ส่วนเรื่องนี้